เมืองสองแควร์พิศนุโลกไม่ได้พาไปดูเรือนแพร่
ไม่ได้พาไปดูน้ำไม่ได้พาไปดูเรือแต่จะพาไปดูรถไถซิ่ง
เร็วแรงแซงทะลุโคลนโอ้โห บอกเลยนะแต่ละคันเขาจัดมาเนี่ย
มีการแต่งเครื่องมาแบบจัดเต็ม แต่ละทีมนะ

พวกฟอร์มูล่าวันมากันเป็นคณะเลยนะคะแต่ละคนมีหน้าที่แตกต่างกันไป
เป็นงานใหญ่จริงครับคุณผู้ชมครับกับการแข่งขันรถไถทางเลนศึกควายเหล็ก
สองพันห้าร้อยหกสิบสาม อ่า โอ้แค่ชื่องานก็ยิ่งใหญ่แล้วล่ะ
จัดที่ไหนแถวทุ่งนาใกล้กับสี่แยกหนองอ้อหมู่หกตำบลท่าโพอำเภอเมืองจังหวัดพิษณุโลก
แถวนั้นผมไปบ่อย อาหารอร่อย อย่างนี้เลยสุดยอดอร่อยมาก เป็นยังไงล่ะ
มาพูดถึงเรื่องของการแข่งขันกันก่อนการแข่งขันประเภทนี้นะฮะ
เขาแบ่งออกเป็นสองแบ่งสองเป็นสองคลาสสองดิวิชั่น แบบไหนบ้าง
ก็มีเป็นประเภทแรกก็คือโอเพ่น มีผู้ส่งเข้าแข่งขันร่วมรายการทั้งหมด ยี่สิบ
หกทีมแล้วก็ประเภทสแตนดาร์ดก็คือมีผู้แข่งขันทั้งหมดเนี่ยก็สามสิบทีม
ด้วยกันนะครับ ไม่น้อยไม่น้อยความสนุกสนานไปดูกันหน่อยในช่วงของการแข่งขันนะฮะ ห้าสิบหกทีมเลยนะ
นี่กองเชียร์มากันเต็มแล้วตอนปล่อยตัวออกมานี่แหละมันสุดก็ตรงนี้
คุณดูภาพนะโอ้โหโอ้ยโทนเลนเต็มที่ไอ้ที่บังคูณอ่ะ
มาเรียกได้ว่าโอ้โหแรงบิดนี่บึ้มบึ้มบึ้มเลยเรียกได้ว่าเข้าโค้งแต่ละที กองเชียร์หน้ามืดเลยฮะ โอ้ย ไม่ได้ร้อนแดดไม่ได้วิงเวียนศีรษะแต่อย่างใด
แต่โครนเนี่ยสาดเข้าหน้าเลยล่ะครับ
อันนี้ก็ต้องหาสบู่หาน้ำกันอย่างเร่งด่วน
เออจริงงานนี้บอกเลยว่าสบู่ขายดีมากนะครับ
ขาดตลาดใครมีขายก็ไปแถวพิศนุโลกนะคะ
ก็ให้ดูกันเขาจัดงานแบบนี้เพื่อเชื่อมความสามัคคีของคนในชุมชน
แล้วก็เรียกเปลี่ยนเรียนรู้วัฒนธรรมของการทำไร่ไถนา
คือรถไถเนี่ยปัจจุบันเนี่ยมันก็เป็นสิ่งจำเป็นของชาวไร่ชาวนาไปแล้ว
ทุนแรงนะไม่ต้องไปพึ่งน้องควายไม่ต้องไปพึ่งแรงควาย
อาจจะช้านะแต่มันเป็นเรื่องของวิถีชีวิต